หลังจากที่กกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อยเปอร์
ต้องไปดูก่อนว่าหลังจากนี้ไทม์ไลน์การจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นอย่างไร
เรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยจะราบรื่นหรือไม่
มีคำตอบจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณขวัญคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง สวัสดีท่านผู้ชมครับ
การเมืองไทย มันก็เหมือนดูหนังนะครับ
ครึ่งแรกเนี่ยอืดอืดหน่อย แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเดินเรื่องเร็ว
กระชับฉับไวตัดต่อเร็วเดินเรื่องเร็ว
กกต เดิมเนี่ย บอกว่าจะประกาศรับรอง สส อย่างถูกต้อง
แต่ว่าจู่ กรกตก็ เปลี่ยนใจครับ

แล้วบอกว่ามีอยู่แปดสิบกว่าคน
ที่ถูกร้องเรียน
ฉะนั้นแปดสิบกว่าคนนี้ ถ้าผลการสอบสวนออกมาว่าทุจริตจริง
ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งจริง

ก่อน สอยทีหลัง คอการเมืองก็งงๆว่าเอ๊ะ ถ้ากกตคิดอย่างนี้เนี่ย
ทำไมไม่รับรองผลการเลือกตั้ง เสียก่อนหน้านี้ ทำไมต้องใช้เวลา
ปาเข้าไปตั้งประมาณสี่สิบวัน ถึงจะรับรองผลในเงื่อนไขที่ว่า
ถ้าเจอทำผิดทีหลัง ถูกสอย รับรองก่อนแล้วสอยทีหลัง
เอาถ้า ถ้าใช้ทฤษฎีรับรองก่อนสอยทีหลังเนี่ย
ประกาศซะหลังเลือกตั้งใหม่ๆก็มีค่าเท่ากันกับประกาศเอาตอนวันสองวันที่ผ่านมา
แต่เอาเถอะ เมื่อกกตประกาศรับรองแล้วขั้นตอนต่อไป
จะยังไงต่อไทม์ไลน์เนี่ยก็คือว่า จะมีการนำความกราบบังคมทูลเพื่อ
ขอพระราชทานวัน วันที่จะประกอบ รัฐพิธีเปิดสภา
นี่ หลังจากนั้น ก็ถึงคิวที่สภา จะเลือกประธานสภา
ซึ่งการเลือกประธานสภาเนี่ย โดยปกติที่ผ่านมาจะเกิดขึ้น
หลังจาก มีรัฐพิธีเปิดสภาแล้วประมาณสิบวัน
ตอนนี้เขาก็วงวงกากากันว่าวันเลือกประธานสภาเนี่ย
น่าจะเป็นวันที่หก กรกฎาคม พอได้ประธานสภาแล้ว
ยังไงต่อ ประธานสภาเขาก็จะเรียกประชุม
รัฐสภาคือสวและสส เพื่อโหวตเลือกนายกนี่
มันจะตื่นเต้นตรงนี้ จะเลือกกันเป็นวันไหนช่วงไหน
อันนี้เป็นอำนาจของประธานสภาเลยครับ กฎหมายไม่ได้กำหนดกรอบ
แต่เบื้องต้นเนี่ย มีรายงานข่าวว่า จะเริ่ม เปิด เลือกสองสภาโหวตนายก
ในวันที่สิบสามกรกฎาคม แล้วถ้าทุกอย่างราบรื่น ถ้านะครับ
ถ้าได้นายกวันนั้นเลยได้ทุกอย่างลาบลื่น
แล้วถึงจะถวายสัตว์ ได้ในช่วงปลายเดือนกรกฎา
เอาเป็นว่าต้นเดือนสิงหา เราก็จะมีรัฐบาลใหม่ที่สมบูรณ์แบบ
ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ว่าจะลากยาว กันไปถึงไหนยังไง
ราบรื่นหรือไม่ราบรื่นเนี่ย ขึ้นอยู่กับอะไรล่ะ
อะไรที่เป็นปัจจัยให้ราบรื่นไม่ราบรื่นก็สวสิครับ
ที่สวจะโหวตให้ ทันทีหรือค่อยๆเจรจากันไปโหวตกันไป
ถามว่าการเลือกนายกเนี่ยถ้าโหวตม้วนเดียวจบก็ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าม้วนเดียวไม่จบ ก็ต้องโหวตกันหลายรอบ
แต่ละรอบจะทิ้งช่วงห่างกันแค่ไหน ขึ้นอยู่กับประธานสภา
จะเป็นคนนัดหมายเป็นคนเรียกสมาชิกมาโหวตซ้ำ
ก็แล้วแต่ประธานจริงครับอำนาจประธานนี่เต็มเลยตรงนี้
เพราะกฎหมายไม่ได้เขียนกรอบเวลาไว้
ตัวแปรอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงอำนาจของประธาน
ฉะนั้นนี่คือเหตุผลหนึ่ง ที่พรรคก้าวไกล เขาจำเป็นจะต้องเอาตำแหน่งประธานสภา
ไว้ในพักเขาก็เรื่องนี้แหละ
ที่ถามว่าปัจจัยสำคัญ

ในการที่จะโหวตลาบรื่นหรือไม่ราบรื่น
สวอันนี้ทราบกันอยู่แล้ว
ถามต่อว่าณวันนี้เนี่ย
การเจรจาพูดคุยเพื่อขอเสียงสนับสนุนจากสว

อ้าวอันนี้ก็ต้องดูหัวข่าวนี้
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวเมื่อเช้าว่า
ก้าวไกลโอ หาสวอีกนิดหนึ่งก็ถึงเป้าแล้ว
อันนี้มาจากการให้สัมภาษณ์คุณสิริกัญญาตันสกุล
รองหัวหน้าพักเก้าไกล คนที่เห็นในจอคนนี้แหละ
คุณสิริกัญญาบอกว่า
มีความคืบหน้าเป็นที่น่าพอใจ
ในการเดินหน้า พูดคุยกับสว
เราอยากได้เสียงสวเพิ่มขึ้นเรื่อย
เรียกได้ว่าอีกนิดเดียวก็ใกล้จะถึงเป้าที่ต้องการแล้ว
แต่เราจำเป็นต้องทำเป้าเพิ่มขึ้นกรณีที่
ประธานสภาต้องงดออกเสียง
แล้วก็ป้องกันกรณีอาจจะมีสวเปลี่ยนใจในอนาคต
บางคนอาจจะเปลี่ยนใจ ตกลงใจแล้วอาจจะเปลี่ยนใจ
ฉะนั้นทำให้เกินเป้าไว้ก่อน
นี่ถ้าเป็นจริงตามที่คุณสิริกัญญาว่า
ก็จะมีรัฐบาลใหม่ ได้เร็วขึ้นได้นายกเร็วขึ้นได้คอรมอเร็วขึ้น
แล้วก็จะถือว่าเป็นข่าวดีของแวดวง ภาคเอกชน
นักธุรกิจนักอุตสาหกรรมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น สภาอุตสาหกรรม
เขาคิดตรงกันหมด ว่า ถ้ายืดเยื้อมากเศรษฐกิจเรา จะฟื้นตัวช้า แล้วก็จะมีปัญหา
นั่นเรื่องภาค ภาค อุตสาหกรรมภาคเศรษฐกิจภาคการค้า
ส่วนภาคประชาชนทั่วๆไป ผมก็คิดว่า คนทั่วไปน่าจะถือว่าเป็นข่าวดี
แม้ว่าเราจะมีความเห็นต่างกันทาง
การเมือง แต่เราคิดว่าคนที่อยากให้การเมืองเป็นไปตามกติกาเป็นไปตามหลักการเป็นไปตามกันหลอก มีอยู่มาก
คืออยากให้เสียงข้างมากตั้งรัฐบาลได้

ประเทศจะดีขึ้นหรือจะแย่ลง
ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่มันไม่ได้อยู่ตรงปัจจัย
ความเป็นรัฐบาลอย่างเดียวหรอกครับ
บ้านเราเนี่ย โครงสร้างของประเทศ มันมีความเข้มแข็งมาก
ที่จะเป็นตัวทัดทาน

ซึ่งฝังลากลึกมานานแล้ว

ฝ่ายการเมืองเข้ามาแล้วจะใช้อำนาจ

เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เกิดความเสียหาย
เกิดความหายนะขึ้นมาในเร็ววัน จะเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าพลิกดินได้
ไม่มีทางหรอกครับ อย่าไปห่วงตรงนั้น
เรามีระบบเรามีกลไกอีกมาก ในอดีตเนี่ย
เราเคยล้อเคยแซวกันว่า รัฐบาลภาครัฐเนี่ย
หรือฝ่ายอำนาจรัฐเนี่ย หรือรัฐข้าราชการเนี่ย

บางทีการเมืองเอาสิ่งดี มาให้เป็นนโยบาย
ก็ถูกทัดทาน ไปไหนไม่ได้
เพราะฝ่ายราชการฝ่ายกลไกของรัฐขัดขวาง

หรือบางทีฝ่ายการเมืองจะทำเรื่องที่แย่
ถึงแม้จะมีมติเห็นตรงกัน
แต่สุดท้ายถ้ามันหมินเม

นั่นแหละจะทัดทานเอาไว้ ไม่ให้นโยบายนั้นเกิดขึ้น
นี่ มันเป็นอย่างนี้ผมถึงบอกว่า ถ้าเป็นห่วง ว่าพรรคใหม่ รัฐบาลใหม่
มาทำอะไรที่เราไม่ไว้วางใจอย่าห่วงครับ
เรามีกลไก เรามีระบบเรามีโครงสร้างของประเทศ ที่เข้มแข็งทัดทานได้
ปล่อยให้การเมืองเป็นไปตามคันลองมันเถอะครับ
เพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยมีคำถามว่า ถ้าเราไม่ยึดหลักการ เราจะยึดอะไร
ถ้าเราไม่เคารพกติกาเราจะเคารพอะไร
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ